ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะที่นครสวรรค์ค่ะมีสาวคาราโอเกะวัยสิบหกปีนะคะ
ถูกเสียเจ้าของร้านเนี่ยจ่อยิงที่หน้าผากจนเสียชีวิต
ตอนแรกผู้ก่อเหตุอ้างว่าปืนลั่นแต่สุดท้ายรับสารภาพค่ะ
ว่าเป็นคนยิงเองนี่แหละตั้งใจยิง
อ้างว่าเป็นเรื่องของความหึงหวง
โอ้โหแต่ก่อนที่จะมาไล่เรียงเหตุการณ์นะคะให้ไปดูคลิปนี้ก่อน
เป็นภาพก่อนที่จะเกิดเหตุสลดเป็นภาพของผู้ก่อเหตุ
หยอกล้อถ่ายเล่นกับผู้เสียชีวิตไปดูคลิปนี้ค่ะ
นี่ค่ะคือเป็นคลิปสั้นนะคะแล้วก็มีข้อความนะคะ
เป็นคลิปที่นายนิธิวัฒน์โรธสุภเศษอายุสี่สิบสองปี
ซึ่งเป็นเจ้าของร้านคาราโอเกะและเป็นผู้ก่อเหตุ
ถ่ายเล่นกับน้องแอ๋มผู้เสียชีวิตในห้องทำงาน
แล้วก็มีพิมพ์ข้อความเอาไว้ว่าขนาดคบกันห้าเดือน
ยังไม่เลิกแซวกันเลยโคตรหลงรัก แบบนี้ค่ะ
แต่สุดท้ายเนี่ยพิมพ์เอาไว้ว่าโคตรหลงรัก
แต่กลายเป็นยิงเขากลางหน้าผากจนเขาเสียชีวิตในห้องทำงานเนี่ยค่ะโอ้โห
นี่ค่ะนายนิธิวัฒน์หรือนายแจงเนี่ยนะคะ
ใช้ปืนยิงน้องแอ๋มอายุสิบหกปีเสียชีวิตในห้องทำงาน
เป็นห้องทำงานของในแจงนี่แหละภายในร้านอาหารที่เปิดเป็นคาราโอเกะ
อยู่ในพื้นที่ตำบลลาดยาวอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์
สภาพศพของน้องแอ๋มถูกยิงกลางหน้าผากเลยคุณผู้ชมเหมือนกับจ่อยิงเลยนะคะ
แล้วก็มีปลอกกระสุนปืนตกอยู่หนึ่งปลอก
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีสองเมื่อวาน

หลังก่อเหตุก็นั่งเศร้าเสียใจ
มอบปืนจุดสามแปดที่ใช้ก่อเหตุให้ตำรวจ
ตอนแรกเนี่ยอ้างว่าทำปืนลั่นใส่น้องแอ๋ม
เมื่อสักครู่คือนั่งอยู่กับพื้นแล้วอ้างว่าทำปืนลั่น
ทีนี้ค่ะจากการสอบสวนในแจงเนี่ยนะคะ
ให้การเบื้องต้นเอาไว้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นเจ้าของร้านที่เกิดเหตุ
หลังจากร้านปิดก็นั่งดื่มสังสรรค์กับกลุ่มเพื่อนและลูกน้องในร้าน
ระหว่างนั้นเนี่ยน้องแอ๋มซึ่งเป็นเด็กเสิร์ฟในร้านกำลังจะกลับบ้าน
ก็เลยเรียกมาต่อว่าเรื่องที่น้องแอ๋มออกไปเที่ยวต่อหลังร้านปิดเมื่อวันก่อน
แต่น้องแอ๋มเถียงกลับทำให้ทะเลาะกันอย่างรุนแรง
แจงอ้างว่าโมโหก็เลยเดินเข้าไปหยิบปืนในห้องทำงาน
เป็นจังหวะที่น้องแอ๋มเดินตามเข้ามาด้วยก็เลยเล็งปืนไปที่หน้าผากน้องแอ๋ม
ตอนแรกนายแจงอ้างว่าเล็งปืนไปแค่ขู่เฉย
แต่ปืนลั่น กลายเป็นว่ากระสุนเข้ากลางหน้าผากน้องแอ๋มเสียชีวิต

วันนี้คุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้
ไปที่วัดสารเจ้าไก่ต่อเป็นสถานที่ตั้งศพของน้องแอ๋มนะคะ
ไปคุยกับคุณแม่ของน้องแอ๋มมาค่ะ
คุณแม่บอกว่ายอมรับว่าน้องแอ๋มคบหากับในแจง
คบกันมาได้เจ็ดเดือนแต่ในลักษณะการคบกันเนี่ยนะคะ
คล้ายกับเป็นกิ๊กเฉยอันนี้แม่ของน้องแอ๋มบอกเองนะคะ
คุณแม่บอกว่าในแจงเขามีภรรยาเขามีลูกอยู่แล้ว
ที่ผ่านมาน้องแอ๋มถูกตบตีมาสองรอบเพราะว่าในแจงหึงหวง
ล่าสุดคือปลายปีที่แล้วน้องเนี่ยถูกตีจนเขียวเลย
บอกแม่ว่าแจ้งความไหม แม่ก็ถามน้องว่าแจ้งความเถอะ
ไปไปมามาน้องแอ๋มไม่ยอมแจ้งความ
แอ๋มบอกว่าก็กลัวถ้าไปแจ้งความแล้วในแจงโกรธเนี่ย
ยังไงล่ะไม่มีทางไปสู้ต่อรองอะไรเขาได้

แม่บอกว่าหนึ่งเดือนก่อนเกิดเหตุนะคะ
น้องแอ๋มบอกแม่ว่า เลิกกับนายแจงแล้ว ครับ อ้าว
ไปทำงานฐานะลูกจ้างเท่านั้น
แต่ในแจงง้อค่ะง้อให้กลับไปคบกัน
แม่บอกว่าสงสารลูกมากทนทำงานเพราะว่าฐานะครอบครัวไม่ดี
ก็เลยต้องทนทำงานไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
วันเกิดเหตุแม่คุยกับลูกสาวแม่บอกว่าประโยคสุดท้ายที่คุยกันก็คือ
ลูกสาวบอกแม่ว่าแม่ หนูไปแล้วนะ
นี่คือประโยคสุดท้ายแล้วลูกแม่ก็ไปไม่กลับค่ะ
คนเป็นแม่ถามว่าอยากจะให้ลูกอะ ไปทำงานแบบนี้ไหมรู้ว่าลูกอายุยังไม่ถึงทำงานแบบเนี้ยมันเสี่ยงที่จะถูกแบบอย่างนี้อยู่แล้ว แต่ลูกบอกว่า หนูไม่ได้ไม่มีอะไรอะแม่หนูแค่ไปเสิร์ฟไปชงเหล้าอะไรอย่างเงี้ยนะมันไม่มีอะไรหรอกแม่อะไรเงี้ย แล้วบอกเอองั้น
ก็ทำมั่งไม่ทำมั่งก็ได้ลูกไม่ต้องไปทำทุกวันหรอกเขาก็บอกแม่หนูไปแล้วนะ คือเป็นคำพูดแบบสุดท้ายเลย ที่เขาบอกว่าแม่หนูไปแล้วนะ
แต่เขาก็พูดอย่างนี้ทุกครั้งที่เขาจะออกมาทำงาน
แม่หนูไปแล้วนะหนูไปทำงานแล้วนะอะไรอย่างนี้
ก็ไม่คิดก็ถ้าลูกออกข้างนอกอย่างนี้ทุกวันก็ไม่อยากให้ลูกพูดคำนี้
คือรับไม่ได้คือแบบน้องน้องอายุแค่นี้แล้วน้องก็เป็นแค่ผู้หญิงอะ
คือแล้วน้องแบบก็ทำงานแบบเป็นลูกน้องเขาอะ
ถามว่าเออที่สิ่งที่เรารับที่ผ่านมาคือเออเขาตบตีอะ
ถ้าแค่นั้นทำไมแบบแค่นั้นทำไมจะต้องแบบถึงจะเอาชีวิต
อยากจะถามว่าเขาทำน้องทำไม

เขาไม่คิดว่าน้องจะต้องมีแม่มีครอบครัวข้างหลัง
ส่วนคุณพ่อของน้องแอ๋มค่ะ
คุณพ่อก็บอกว่าเชื่อว่าสาเหตุที่ลูกสาวพ่อถูกยิงตาย
มันน่าจะเป็นเรื่องของความหึงห่วงนะคะ
มันไม่น่าจะใช่ที่ในแจงบอกว่าปืนลั่นคือเหมือนกับว่าในแจงเนี่ย
ระแคะระคายว่าวันก่อนลูกสาวพ่อไปเที่ยวกับกลุ่มเพื่อน
หลังเลิกงานก็เลยหึงหวงไม่พอใจพ่อเลยไม่เชื่อคำให้การแรกของนายแจง
อ้างว่าปืนลั่นพ่อบอกไม่จริงหรอกมันหึงหวงแล้วมันตั้งใจยิงแน่
ข้อมูลจากเพื่อนร่วมงานก็บอกว่าคืนวันเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
แจงมีอาการไม่พอใจที่เห็นน้องแอ๋มไปนั่งคลอเคลียร์กับลูกค้า
ก็เลยเชื่อว่ามันเป็นความตั้งใจยิงน้องแอ๋มให้เสียชีวิตแน่
พ่อบอกว่าลูกสาวพ่อจะตายฟรีไม่ได้ต้องได้รับความเป็นธรรมในเรื่องนี้
ก็กังวลใจเหมือนกันนะเพราะในแจงเองเป็นเหมือนคนที่แบบ
มีเส้นมีสายอะไรแบบนี้ค่ะ พ่อบอกไม่รับคำขอโทษด้วยซ้ำ ครับ
ตอนนี้พ่อโกรธมากแค้นมากคือด้วยความเป็นพ่อนะ
พ่อก็พูดในลักษณะที่ว่าโอ๊ยถ้าพ่อฆ่ามันได้ฆ่าไปแล้ว
ให้มันตายตกไปตามกันเพราะว่าการกระทำของนายแจงมันโหดเยี่ยมเกินไป
เสียใจมากตอนที่เขาเป็นผู้หญิงตัวเล็กอะ
เราเป็นผู้ชายไม่สมควรจะต้องถึงขั้นใช้ปืนใช้อะไร
มันก็ยิงแสกหน้าเลยมันอุชกันจัด
เราสงสารลูกเรื่องไม่ต้องถึงฆ่ากัน
แล้วก็เป็นผู้ชายแล้วมาทำผู้หญิงมันไม่ใช่ลูกผู้ชาย
เหมือนเขาเป็นผู้มีอิทธิพลกลัวเขาหลุดคดี
กลัวตำรวจเข้าข้างเขา
พอไปตอนที่โดนยิงปุ๊บไปประมาณตีสอง
ตำรวจไม่ให้เราเข้าไปเลย ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งญาติ
ไม่ให้ใครเข้าไปเลยตอนตีห้าถึงเข้าไปได้
ไม่เชื่อครับเพราะว่า ประวัติเขามียิงปืนบ่อยซ้อมเมียบ่อย
ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันแต่ก็ เจ็บปวด โกรธ
ถ้าฆ่าเขาได้ก็คงจะฆ่า

ครับ วันนี้ทีมข่าวของเราได้ไปคุยด้วย
คือข่าวนี้มันมีประเด็นในลักษณะที่ว่า

ว่าทำไมครอบครัวของน้องแอ๋ม
ปล่อยให้น้องแอ๋มอายุสิบห้าสิบหกไปทำงานในร้านคาราโอเกะอ่า

ไปคุยกับพี่สาวฝาแฝดของน้องแอ๋มนะคะ
เธอก็บอกว่าขอทำความเข้าใจหน่อย
อย่ามาว่าครอบครัวเธอแบบนี้เลย
ครอบครัวเธอยากจนไม่มีเงินก็ต้องทำงาน
ทำงานทุกอย่างรับจ้างทั่วไปก็ทำ

ทำทุกอย่างหาเงินมาช่วยเหลือ
ดูแลครอบครัวถึงแม้จะอายุแค่สิบห้าสิบหกก็ตาม
แจงเนี่ยค่ะพยายามที่จะมาง้อ

ทั้งที่น้องแอ๋มตีตัวออกห่าง

แจงเคยขู่ฆ่าน้องแอ๋มมาแล้ว

ไปมีแฟนใหม่นะเดี๋ยวจะฆ่าให้ตาย
ทั้งที่ตัวนายแจงเองมีเมียมีลูกแล้วนะคะ
แล้วนายแจงเนี่ยนะก็มีสาวมีกิ๊กตั้งหลายคน
แล้วทุกคนก็ถูกในแจงทำร้ายร่างกายหมด
อันนี้พี่สาวฝาแฝดของน้องแอ๋มให้ข้อมูลนะคะ
เธอก็เลยบอกว่าอยากถามในแจงว่าฆ่าน้องแอ๋มทำไม

แต่ทำไมถึงขั้นต้องมาฆ่ากันตายแบบนี้

เห็นศพแอ๋มมานอนแบบหงายลงมา
หงายลงมาทับอยู่ที่พื้นเลย
แจงก็เลยอยู่ข้างค่ะ

แต่ว่าแต่เพื่อนเขาบอกว่าเขาก็นอนกอดศพอยู่อย่างนั้น
เขาบอกเขาก็บอกไม่ได้ตั้งใจปืนมันลั่น

เพราะว่าหมอหมอบอกว่ากระสุนมันตรงเข้าไปที่เส้นเลือดเลย
คือเหมือนเหมือนจ่อยิงมากกว่า
ไม่ใช่ว่ามันมีการฉลับหรืออะไร

ไม่ใช่ว่าแม่ไม่ห้ามนะแม่ทุกคนห้าม
ทุกคนก็ห้ามเพื่อนก็ห้าม
ไม่ให้ไปทำเพราะว่าเป็นห่วงแอ๋ม
แต่ที่แอ๋มทำเพราะว่าแอ๋มมันอยู่เฉยไม่ได้
เพราะว่าทั้งชีวิตมันมาทำงานมาตั้งแต่เด็กแล้ว

มันเต็มใจให้แม่เองแม่ไม่เคยขอมัน
ถ้าคนบอกว่าแม่เห็นแก่เงิน
ส่งลูกไปตายส่งลูกไปทำงานให้ลูกให้ลูกตายอย่างนี้
ไม่ใช่ค่ะแม่เขาห้ามแม่เขาไม่ได้อยากให้ทำ

เสียใจค่ะเสียใจที่ว่า
เขาไม่ได้มารับรู้อะไรกับครอบครัวน้องจริง
พี่สาวของแอ๋มก็เลยให้ทีมข่าวของเราได้ดู

แล้วก็ข้อความการโพสต์ของน้องแอ๋มค่ะ

น้องแอ๋มได้โพสต์ข้อความในเฟซบุ๊คส่วนตัว

แจงก็เหมือนกับแคปภาพ

และน้องแอ๋มพยายามส่งข้อความ
ขอให้ในแจงเลิกยุ่งกับเธอ
แต่ในแจงพยายามตามตื้อจริง
ก็ถามตลอดไปกับใครรู้ไหมว่าโกรธนะ

มีหลักฐานว่าน้องแอ๋มพยายามจะเลิกคบ

นำตัวในแจงมาสอบปากคำเพิ่มนะคะ
ก่อนนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

แจงอ้างว่าปืนลั่น แต่เจ้าหน้าที่เค้นสอบอย่างหนักสุดท้ายในแจงยอมเปิดปากรับสารภาพว่าตั้งใจยิงน้องแอมจริง ๆตั้งใจยิงให้ตายเพราะหึงหวงค่ะ ครับ
อ้างแบบนี้ ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนามีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ
ส่วนกรณีที่น้องแอ๋มเป็นเด็กอายุต่ำกว่ายี่สิบอะค่ะ แล้วตัวในแจงเป็นเจ้าของร้าน มีลูกจ้างเป็นเด็กอายุต่ำกว่ายี่สิบ ครับ อ่า
เนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวขยายผลอาจจะมีการดำเนินคดีในเรื่องนี้เพิ่มเติมด้วยนะคะนำตัวไปฝากขังศาลจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
แต่ตัวผู้ต้องหาก็มีครอบครัว มีครอบครัวค่ะมีลูกมีเมียค่ะ แล้วก็ยังโพสต์คลิปเหมือนกับว่ารักเขาเหลือเกิน
ก็ไม่รู้ว่าโพสต์เพื่อที่จะปิดบังว่าตัวเองไม่ได้มีเรื่องหึงหวงอะไรกับเขาหรือเปล่าเนี่ยนะ